มาทางด้านบ่าวสาวป้ายแดงนะคะว่าที่
วัดที่ก่อนเขาเพิ่งขอกันไป
คุณปั๊บโปเตโต้แล้วก็น้องใบเตยค่ะ

ถือโอกาสทำบุญในช่วงปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ค่ะ
นำของใช้ที่จำเป็นในช่วงโควิดระบาดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างมือหน้ากากอนามัย

ที่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะคะ
ปีใหม่ปีนี้ขอให้พี่น้องนะคะ

นะคะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยค่ะ
อันนี้พี่ปั๊บกับน้องใบเตยเนาะว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ